ไปเลยน้ำมันก็แพงค่าฟิตเนสก็เสียไปเฉยๆก็เลยเต้นยกยกแยกแยกโยก
ตกหนักนะคะวันนี้ฝนกองอยู่ที่ภาคอีสานและภาคตะวันออก และบ่ายๆล่ะ บ่ายสามอ้ายกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ฝนมาแล้วมาทำไมมาต้อนรับวันหยุดยาวค่ะ
และจะเป็นฝนที่ลากยาวไปจนถึงช่วงเวลาคนเลิกงานห้าโมงเย็นหกโมงเย็น
วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝน
เตรียมรถเตรียมคนเตรียมยาง
พร้อมรับมือฝนให้ดีนะคะโดยเฉพาะใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว
ส่วนเรื่องของคลื่นวันนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ
คลื่นลดลงโดยรวมทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทย
จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ทีนี้มาดูทิศทางของพายุมู่หลันกันหน่อยนะ

คาดว่าเขาจะพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนาม
ณ วันนี้เวลาน่าจะประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงช่วงสาย
และทิศทางการเดินทางของเขาเป็นแบบไหน
หลังจากที่เขาเลี้ยวซ้ายขึ้นมาแล้วแบบนี้เขาเลี้ยวซ้ายต่อเนื่องค่ะ

ขึ้นฝั่งปุ๊บซ้ายมาเรื่อยผ่านใครผ่านลาวก่อน
หลังจากนั้นไปหาใครไปหาภาคเหนือของประเทศไทย
แล้วไปที่ไหนต่อไปเมียนมาไปเมียนมาแล้วไปไหน
ออกทะเลไปเลยค่ะ
พูดแบบนี้แสดงว่าพายุจะพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยหรือ
เวลาที่เขาพัดขึ้นฝั่งแล้วเขาจะเกิดการสลายตัวค่ะ
ความเร็วเขาจะลดลงแต่ที่ช่วงที่เขาสลายตัว
สิ่งที่อยู่รอบเขาจะกลายเป็นฝน
ทำให้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยทางอ้อม
ก็คือฝนจะตกมากขึ้นโดยเฉพาะวันหยุดยาวที่จะไปเที่ยวเนี่ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ลากไปถึงจันทร์เล็กน้อย